พี่หนุ่ม ฮัลโหลพี่หนุ่ม สวัสดีคุณหนุ่ม หลายคนถามหาว่าไปไหนนี่เปิดโฟนนะ เออ
ครับ ครับ ว่าไงฮะคุณหายไปไหน
ไปไหนหลายคนถามหาค่ะคุณพี่

อ๋อเป็นไรอะพี่หนุ่ม อืม ก็คือ
ก็คือไอ้หินปูนในหู
ก็เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าต้องตอนตอนไปอ่านข่าวตอนกลางวันก็คือต้องต้องอัดยาไปอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ อืม
จริงเป็นมาสิบวันแล้วอะแล้วก็ทนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็เลย
ก็เลยขอแองจี้บอกว่าเออกับทางกับทางบริษัทว่าเออเดี๋ยวยังไง
ขอตอนเย็นอาจจะขอหยุดสักแป๊บนึงก่อนเพราะไม่ไหวจริง

มันไม่หมุนบ้านมันไม่หมุนแต่มันเหมือนอยู่บนเรือ
อ๋อโครงเคง มันโคลงไปโคลงมาแบบมันทรงตัวแล้วงงๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะนั่นแหละ อ่าฮะ
มีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ ชมไหมฮะอืมแล้วไม่อยากจะอาเจียนอะไรอย่างเงี้
แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพี่หนุ่มฮะ
ยังครับ ยังยังเป็นอยู่ ยัง
อ่าฮะ เอาความดีเข้าสู้หรือเปล่า เอาความดีเขาแองจี้ มีเหรอ โอ้โห อุ้ย

เอาความดีเข้าสู้ฉันถามว่ามีเหรอ

ไม่แองจี้ก็บอกว่าเมื่อกี้อ่านข่าวไงเขาไปหาหมอ
แล้วบอกไม่รักษาหรอกเดี๋ยวเอาไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์กัน

รักษาฉันก็เลยถามว่ามีเหรอ ตบปากให้ นี่ยังยังสู้ได้ อยู่ แหมอยากให้มานั่งตรงนี้แล้วเกิน ใช่ ฟิน แล้วนะฮะ คุณผู้ชมก็จะสบายใจ ถ้ามีแบบนี้ หาย เร็วๆนะ พี่หนุ่ม อืม อ้าว อยาก จะบอกอะไร
จะแบบเอ่อไปหาคุณหมอแล้วก็ไปไปแบบ

เพราะว่ามันมันมีอาการอยู่ยังงงอะไรอย่างนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย

ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเลยอะไรเงี้ยครับ

รักษาเนื้อรักษาตัวครับพี่หนุ่มครับ ครับผม สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ

เราใส่ไข่สดไหมให้เยอะ